มาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเตือนภัยค่ะ
คือเธอเนี่ยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เธอไปตลาดนัดที่เรียบทางด่วนรามอินทรา
แล้วเธอบอกว่าออกจากตลาดนัดเดินไปที่ลานจอดรถ
กำลังจะขึ้นรถพอเข้าไปในรถปุ๊บเนี่ยนะคะ

เข้ามาในรถเธอเข้ามาทางด้านหลังแล้วปิดประตูดังปั้ง
เป็นผู้ชายคนนึงค่ะขึ้นมาในรถเธอ
แล้วก็พยายามที่จะล็อกคอเธอบีบคอเธอเห็นไหมคะเธอโชว์แผลให้ดู
พยายามจะต่อสู้ขัดขืนพยายามจะบอกผู้ชายคนนี้ว่า
อยากได้ทรัพย์สินอะไรเอาไปเลยปล่อยตัวเธอเถอะ
แล้วอาศัยจังหวะที่เธอเปิดประตูรถออกมา
แล้ววิ่งออกจากรถตัวเองคนร้ายก็ตกใจก็วิ่งหนีไป
พลเมืองดีมาช่วยแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอโฆคราม
เธอก็มีบาดแผลตามตัวแบบนี้ค่ะเป็นรอยฟกช้ำเขียวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่ผู้โพสต์ค่ะนางสาวเรืองสิริหรือคุณวีนะคะ
บอกว่าตอนเกิดเรื่องเนี่ยกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วเชียว
เดินออกจากตลาดขึ้นรถเธอก็ระวังตัวพอสมควรนะคะ
มองหน้ามองหลังก็เออไม่มีคนหน้าตาแปลกไม่มีใครยืนอยู่
เธอก็เลยเปิดประตูรถเข้าไปนั่งพอนั่งเท่านั้นล่ะ
ได้ยินเสียงคนขึ้นรถเธอทางด้านหลังแล้วปิดประตูดังปั้ง
แล้วเธอหันไปอ้าวเป็นผู้ชายคนนึงล็อกคอเธอจากเบาะหลังอะค่ะ
เอามือปิดปากเธอด้วยนะคะเดี๋ยวให้เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังดีกว่าค่ะ
สู้กันก็ไม่ได้พูดอะไรกันก็คือแบบพยายามเอาตัวรอดอย่างเดียว ก็พยายามจะ ออกมาจากรถแต่ก็มันออกไม่ได้เพราะโดนเขายื้อกระชากเอาไว้เพราะตัวเราไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยตอนนั้นมันก็เลยเหมือนกับตัวเราเลยถูก
ดึงไปหาเขาได้ง่ายอะค่ะก็เลยสู้กันพักนึงยิ่งร้องตะโกนให้คนช่วยดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงตกใจที่เห็นประตูเปิดเขากลัวคนได้ยินเขาก็เลยเหมือนผ่อนแรงช่วงนั้นคือเราผลักออกแล้วก็ออกมาเลย
เป็นคนเล่าให้ฟังเองเลยแต่ว่าทีนี้ค่ะจุดที่เกิดเรื่องอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูหน่อยว่ารักษณะเป็นยังไง
ก็เป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ติดถนนเลยนะคะกลางวันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โล่งกว้างแบบนี้นะคะจอดรถได้เป็นร้อยคันนะคุณผู้ชม
เจ้าของตลาดค่ะนายทศพลวชิระเดชาบอกว่าลานจอดรถตรงนี้เนื้อที่สิบสามไร่นะคะ
ทางเข้าออกสองทางมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด
มีกล้องวงจรปิดสิบหกตัว แล้วก็ได้มีการจับภาพ
การหลบหนีทิศทางการเข้ามาก่อเหตุของคนร้ายเอาไว้ได้ด้วย
คือเนี่ยค่ะนี่คือจุดที่เกิดเหตุช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเห็นไหมคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ ใช่ค่ะ มีตอนวิ่งหนีไปนะฮะคนร้าย
คือวิ่งหนีออกไปแล้วพลเมืองดีไล่ตามมาค่ะแต่ไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของตลาดดูหน่อยค่ะ
เคสแรกในรอบแปดปี ตลาดเราเปิดมาแปดปีจะ
จะขึ้นปีที่เก้าเดือนมิถุนานี้แล้วยังไม่เคยเกิดเคสพวกนี้นะครับ
ในลานจอดรถทุกลานเนี่ยอันนี้ลานที่หนึ่งเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดอยู่สิบหกตัว
ปกติก็จะมีทีมงานเราอยู่ในลานอยู่แล้วถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็ประมาณสักสิบกว่านายนะครับ
สิบกว่านาย คือด้วยลานอะถ้าเป็นรถมันมีมีทางเข้าออกที่ชัดเจนแต่ด้วยถ้าเป็นคนเดินเข้ามาคนคนเดินก็
ก็น่าจะเดินจากนี้ไปก็คือเข้าตลาดเลย
คงไม่มีใครเดินไปบริเวณอื่นเพราะว่าทางเข้าตลาดนั้นมีอยู่สองจุด
ตำรวจสนโคครามก็เลยบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุก็น่าจะมาคนเดียวล่ะค่ะ
พฤติการของคนร้ายคาดว่าน่าจะตามผู้เสียหายตั้งแต่ในตลาดนัดแล้วนะคะ
แล้วก็สะกดรอยตามพอสบโอกาสก็เข้าไปในรถของผู้เสียหายเพื่อจะก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการชิงทรัพย์มากที่สุด
แต่ยังไม่ตัดความเป็นไปได้อื่นทิ้งนะคะ
และภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้ตำรวจบอกว่าตรวจสอบดูเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
ทีนี้ค่ะเราไปดูภาพจุดที่เกิดเหตุที่ลานจอดรถของตลาดเรียบทางด่วนรามอินทราตอนช่วงมืดๆหน่อยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ดูภาพตอนกลางวันไปแล้วจะโล่ง
พอมืดก็จะมีรถมาจอดแบบนี้อันนี้คือภาพตอนห้าโมงครึ่งนะคะ
ก็จะโพลเพลหน่อยลูกค้าก็เริ่มทยอยมาจอดนะคะ
ก็จอดรถได้เป็นร้อยคันนะคะก็มีไฟส่องสว่างตามเสาไฟนะคะ
ไฟทางหลวงมันก็สาดเข้ามาด้วยคนก็เยอะนะคะ
การมองเห็นเนี่ยมันก็รถจอดเยอะอะค่ะก็บางทีรถจอดติดติดติดกันด้วย
ไม่รู้ว่าคนร้ายไปหลบไปซ่อนไปแอบอยู่ตรงไหนระหว่างรถที่เขาจอดตรงไหนยังไง
แต่รถก็จะค่อนข้างเยอะตลาดนัดนี้ใหญ่คนไปกันเยอะ
ใช่ฮะริมถนนแล้วก็ ห้าโมงครึ่งนี้ตลาดเปิดละ ใช่
คือนั่นหมายความว่าพ่อค้าแม่ค้านี่เข้ามากันแหละใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ด้วยความกว้างความใหญ่ของลานจอดรถเนี่ย
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปบอกว่า
บางทีพอไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดขายของเนี่ย แล้วมองไปเนี่ยมันก็จะเห็นแต่หลังคารถไง
ใช่ไหมฮะอ่าก็เตือนภัยกัน
ใช่ค่ะแต่ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ